ข่าวต่อไปนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
มีผู้ชายคนหนึ่งก็ขับรถไปกับแฟนสาว
ขับอยู่ดีจู่มีผู้ชายคนหนึ่งขับขี่จักรยานยนต์มาประกบ
แล้วบอกว่าให้จอดเขาก็ไม่จอดก็เร่งเครื่องหนีไป
คนขับรถจักรยานยนต์เนี่ยเอาปืนยิงใส่เข้าไป
ท้ายทอยของผู้ชายที่ขับรถเก๋งก็บาดเจ็บสาหัสปางต

คนขับรถจักรยานยนต์เนี่ยตามไปประกบ
คนขับรถเก่งก็เอากระจกลง
สุดท้ายพูดง่ายขอโทษ

ผมนึกว่าคนที่นั่งมาเป็นภรรยาผมนั่งมากับคุณ
ดูสิเขาบอกก็ขอโทษแค่นี้

นึกว่าผู้หญิงที่นั่งมาเนี่ยเป็นภรรยาของตัวเองแล้วหนีกลับมาผู้ชายคนนี้
โดนยิงไปแล้วปางตายที่ท้ายถอยคุณผู้ชมนะฮะ
คือคนที่บาดเจ็บเนี่ยคือนายอานนท์มณีวงอายุยี่สิบสี่ปี
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยกันทำแผลที่ถูกยิงบริเวณท้ายถอย

แล้วก็มีแฟนสาวนะนั่งจับมือให้กำลังใจอยู่ไม่ห่าง
ก่อนที่สุดท้ายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

แฟนสาวของผู้บาดเจ็บก็บอกว่าเมื่อคืนเนี่ย
แฟนนุ่มขับรถไปรับที่บ้าน
จะเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แต่พอกลับมาสักพักหนึ่งขับมาจู่เนี่ย
มีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มาประกบข้าง

แต่ผู้ชายคนนั้นยังขี่รถจักรยานยนต์
ตามมายิงใส่รถถึงสามนัดนะครับ

ผู้ชายคนที่ไล่ยิงก็ขับรถไปจอดประกบข้างรถเช่นกัน

พูดง่ายแค่ขอโทษ

ผมนึกว่าเมียผมนั่งรถคันนี้หนีมา
พูดเสร็จคนที่ยิงก็ขับรถหนีไปเลย

เรื่องต้นคาดว่าก็เป็นการยิงผิดตัว
แต่ตำรวจไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่
เพื่อตามหาคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ก็ต้องถามกันต่อไปว่าอะไรทำให้คิดว่า

เขาจู่ก็ไปยิงเขาอย่างนั้นนะฮะ